คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องสำคัญเรื่องของวัคซีนต้านโควิดสิบเก้า
ไปดูภาพประวัติศาสตร์นะคะบุคคลแรกของประเทศไทย
ที่ได้รับการฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ นี่จะเป็นภาพประวัติศาสตร์ครั้งแรกนะครับ
สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการฉีดวัคซีน
ทางหมอยง หมอยงผู้วรพันธ์นะครับ
ก็จะมีหมอหนึ่งท่านที่เป็นคนฉีดให้บุคลากรทางการแพทย์
แล้วก็มีพยาบาลผู้ช่วยนะครับที่จะคอยอำนวยความสะดวกนะฮะ
นี่นะคะนายอนุทินก็ชูสองนิ้วนะคะ
ในแพทยงผู้วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญ
เฉพาะด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์
แพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยเป็นผู้ที่ฉีดให้นะคะ
และยังมีรัฐมนตรีอีกสี่ท่านที่รับการฉีดวัคซีนนะคะ
นายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
นายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
นางกนกวันวิลาวันรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
แล้ว ก็เป็นทาง ผู้บริหารของกระทรวง สาธารณสุขนะคะ เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับการฉีดวัคซีน
ก็นายกรัฐมนตรีไปให้กำลังใจไปเป็นสักขีพยานด้วย
ก็ถ้าฉีดเข็มแรกไปแล้วปกติดีเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉีดให้กับประชาชน
ในพื้นที่จังหวัดที่มีความเสี่ยงสูงนะคะ
สมุทรสาครวันนี้ก็เป็นวันแรกที่บุคลากรทางการแพทย์
และเจ้าหน้าที่ฝ่ายที่เกี่ยวข้องที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง
ได้รับการฉีดวัคซีนต้านโควิดสิบเก้าที่โรงพยาบาลสมุทรสาครหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าคนนะคะ

ซึ่งในขั้นแรกของจังหวัดสมุทรสาครเอง
กลุ่มประชาชนทั่วไปเนี่ยเราต้องขออนุญาตเป็นกลุ่มเสี่ยง
ซึ่งอยู่ในจุดไข่แดงของสมุทรสาคร

อย่างวันนี้เองก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คนที่จะได้รับวัคซีนในวันนี้นะครับ
ส่วนในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการฉีดต่อไปเรื่อย
จนหมดทั้งหมดได้ สามหมื่นห้าพัน คนนะครับสำหรับ เจ็ดหมื่น โดส
นะครับว่าคนหนึ่งต้องใช้สองโดสห่างกันสามอาทิตย์ครับ
นี่คือรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร

ใช่ค่ะด้านในนพัฒน์เอ็มอ่อนในอำเภอเมืองสมุทรสาครนะคะ
คนนี้มีโรคประจำตัวคือความดันโลหิตสูงด้วย

ฉีดวัคซีนแล้วมีอาการข้างเคียงอะไรไหม
นายนพัฒน์บอกว่าไม่ได้มีอาการข้างเคียงอะไรนะคะ
แต่เป็นการสร้างความมั่นใจด้วยว่าคนที่กินยาความดัน
หรือว่ามีโรคประจำตัวสามารถฉีดได้
เดี๋ยวเขาบอกเขาจะรอฉีดเข็มต่อไปอีกยี่สิบเอ็ดวันนะคะ
ฉีดวัคซีนครั้งนี้ถือเป็นสัญญาณที่ดีของจังหวัดสมุทรสาคร
ที่จะสามารถฟื้นตัวกลับมาได้โดยเร็วนะคะ
อย่างตลาดกลางกุ้งที่เป็นจุดเริ่มต้นการระบาดรอบสอง
พรุ่งนี้จะกลับมาเปิดขายเป็นวันแรกแล้วนะคะ
สำหรับขั้นตอนการเข้ารับวัคซีนโควิด๑๙

ง่ายค่ะพอถึงจุดลงทะเบียนแล้วเนี่ย

ริ้นกระดาษให้หนึ่งแผ่นเป็นใบยินยอมรับการฉีดวัคซีน
ในนั้นก็จะมีชื่อเบอร์โทรมีกรอบสี่เหลี่ยม
ตอบคำถามต่างก็ให้ตอบไปตามความจริงนะคะ
เรื่องอายุเรื่องสภาพการตั้งคันหรือเปล่า

ในจำนวนเก้าข้อนี้ถ้าตอบใช่ข้อใดข้อหนึ่ง

หลังจากนั้นก็นำวัคซีนขออภัยนำกระดาษใบเนี้ย

ก็ไปฉักน้ำหนักวัดความดัน

รอดูอาการประมาณสักสามสิบนาทีก็กลับบ้านได้นะคะ

ในอีกยี่สิบเอ็ดวันหรือว่าสามสัปดาห์
ฉีดวัคซีนก็ถือว่าเป็นไปอย่างราบรื่นนะคะ
ยังไม่มีใครแสดงอาการข้างเคียงรุนแรง

บริเวณที่ฉีดวัคซีนแล้วก็มีการขอยาแก้ปวดลดไข้

ปกติเวลาเดินยาเข้าเส้นก็จะมีการปวดบ้างตามกล้ามเนื้อนะคะ พี่เขาฉีดตอนแรกไม่เจ็บนะคะ รอไปอีกสักพักหนึ่งมันรู้สึกว่าหน่วงๆตรงแขนตรงนี้ค่ะ ก็เลยขอพี่พยาบาล
เขาขอพารากินเป็นหนึ่งเม็ดตอนนี้รู้สึกดีขึ้นแล้วค่ะอาการอื่นๆไม่มีอะไรเลยนะคะใจสั่นหน้ามืดเป็นลมไม่มีอะไรสักอย่างเลยค่ะ นี่คือวัคซีนซิโนแวคจากจีนนะคะ
ก็เดี๋ยวภายในเดือนมีนาคมนี้เนี่ยก็จะฉีดแล้วก็จะมีเพิ่มเข้ามาอีกประมาณ แปดแสน โดสในเดือนเมษายน
หลายคนอาจจะได้เห็นแล้วภาพคุณอนุทินที่บอกว่าโอ๊ยผมฉีดคนแรกของประเทศไทยมีผลข้างเคียงเหมือนกัน

หิวข้าวขาหมูนั่นเองนะคะ
ก็คิดซะว่าน่าจะเป็นสัญญาณที่ดีเป็นทิศทางที่ดีก็แล้วกันนะคะ